ตัวที่ภูเก็ต สิบสี่ วันนะครับแล้วหลังจากนั้นเองก็เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ก็มีภารกิจมากมายนะครับโดยเฉพาะล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ
น้องเทนนิสเองแล้วก็โค้ชเชก็ได้ไปกราบสมเด็จธงชัยครับที่วัดไตรมิตรนะครับ
เพราะว่าก็เชื่อว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับสำหรับกำลังใจดีในการที่
น้องเทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครองได้สำเร็จนะครับ ก็หลังเสร็จสิ้นภารกิจในช่วงเช้าครับ
เข้ากราบสมเด็จทงชัยที่วัดไตรมิตรในช่วงบ่ายนะครับ
น้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจก็พร้อมด้วยคุณพ่อสิริชัย
มวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพื่อไปแก้บนหลวงพ่อโสธรหลังสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครองนะครับ
แก้บนตามที่ได้บนบานสารเก่าเอาไว้ก็เป็นที่เรียบร้อย

หลังจากที่เข้าแคมป์เก็บตัวมาอย่างยาวนานนะครับ
ส่วนในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับก็
เป็นวันแม่ครับน้องเทนนิสเองก็ได้นำพวงมาลัยมากราบคุณพ่อ
พร้อมด้วยพี่สาวแล้วก็หลานนะครับโดยน้องเทนนิสเองอวยพรคุณพ่อให้สุขภาพแข็งแรง
พร้อมกับขอบคุณคุณพ่อที่เลี้ยงลูกทั้งสามคนมาอย่างดี
ทำหน้าที่ทั้งพ่อแล้วก็แม่เนื่องจากคุณแม่ของน้องเทนนิสก็เสียชีวิตไป
ตั้งแต่น้องเทนนิสยังเด็กเด็กนะครับน้องเทนนิสเองก็ยังทิ้งท้ายนะครับ
ว่าให้พ่อเนี่ยไม่ต้องทำงานแล้วครับให้ใช้ตังค์ลูกอย่างเดียวเลยครับ
ก็นอกจากจะเก่งแล้วก็ยังมีความกระตันยูมากเลยนะครับ